คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ก็อุกอาจเหมือนกันค่ะ
ซึ่งเรานำเสนอข่าวไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว เรื่องของโจรที่เข้าไปชิงทอง
ที่อยู่ในห้างทองกลางห้างแล้วได้ทองไปเกือบหนึ่งร้อยบาท
คุณจำได้ไหม อุกอาจมากแล้วจำได้ไหมว่าเขาวางระเบิดปลอมไว้หน้าห้างด้วย จำได้
เพื่อไม่ให้คนตามได้โอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วนะคุณผู้ชม
เกือบหนึ่งสัปดาห์จนสุดท้ายรู้ตัวคนทำแล้วมากันเป็นแก๊งวางแผนอย่างดีนะคะ
มีคนก่อเหตุมีคนขับรถส่งมีคนพาหลบหนี
นี่แหละค่ะคือภาพเหตุการณ์ที่เอาพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูวันนั้น
แล้วภาพนี้ก็จะมีคนที่เขาอยู่ที่ร้านโทรศัพท์มือถือฝั่งตรงข้ามกับร้านทองแอบถ่ายเอาไว้ได้ด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้างทองเยาวราชเอ็มโกนะคะที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งที่ห้างสรรพสินค้า
ก็ห้างแห่งหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคนก่อเหตุใช้ปืนขู่พนักงานด้วยนะคะก่อนที่จะกวาดทองคำรูปประพันธ์ในตู้โชว์ใส่กระเป๋าไป
รวมน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบห้าบาทมูลค่าเกือบสามล้านบาทนะคะ
และอย่างที่บอกว่าเขาวางระเบิดปลอมเนี่ยขู่เอาไว้หน้าห้างด้วย
เหตุการณ์เกิด สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา จนกระทั่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ สี่ วันที่ เก้า ค่ะ
เนี่ยพอเขาก่อเหตุเสร็จปุ๊บเขาขี่เขาออกไปเสร็จปุ๊บเขาวางระเบิดวางระเบิดเสร็จปุ๊บเขาไปเลยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ต่อมาวันที่เก้าค่ะเจ้าหน้าที่ค่ะไปพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยคล้ายกับรถที่คนร้ายใช้มาก่อเหตุ
ถูกเอาไปทิ้งไว้ที่พงหญ้าริมถนนที่วัดบางปลาหมอที่หัวเวียง อยู่ที่ตำบลน้ำเต้าอำเภอบางบานนะคะ
ห่างจากจุดที่มาก่อเหตุเนี่ยสักประมาณสี่กิโลเมตร
อันนี้คือวันที่ไปเจอมอเตอร์ไซคันนั้น
พอเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยตามแกะรอยสืบสวน
จนทราบว่าไม่ได้ทำคนเดียวแน่ๆคนก่อเหตุ
มากันเป็นแก๊งวางแผนมาอย่างดี
แล้วไปรู้มาว่าทองคำส่วนหนึ่งที่ถูกขโมยไป
นำไปขายที่ร้านทองย่านนวนครที่ปฐุมธานีด้วย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคะ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับกลุ่มค่ะคนแรกนายศักดาเฮงสวัสดิ์หรือในหนึ่ง
คนนี้ตำรวจบอกเป็นคนวางแผนก่อเหตุ
และอีกคนนึงคนนี้แหละตัวสำคัญเลย
ในบูมหรือว่านายนารากรค่องหลิม
บูมคือคนที่เข้าไปก่อเหตุวันนั้นเลยค่ะ
คือตำรวจก็ไปจับในบูมได้นะคะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ต่อมาตอนห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
จับเพิ่มได้อีกหนึ่งคนชื่อว่านายกอล์ฟค่ะ
นายกฤชรัฐเรียบหวดนะคะ
แล้วอย่างที่บอกค่ะรู้แล้วทำกันสามคนมา
เพราะเป็นโจทย์เป็นหมากตัวหนึ่งเลยที่ขับรถกระบะไปรับตัวคนที่เข้าไป
อะจับได้ยกแก๊งค่ะ

อย่างที่บอกว่าโจรปล้นทองไม่มีใครรอดไปใช้เงินจากการปล้นสักราย

สัปดาห์เดียวเท่านั้นเองนะคะชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะคุณผู้ชม